ประมาณสิบนาทีค่อนข้างตรึงเครียดนะครับคุณผู้ชม
เมื่อสักครู่นี้มีการฉีดน้ำของรถน้ำรถควบคุมฝูงชนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมที่พยายามจะเดิน ตรงไปยังสำนักพระราชวัง
แต่มีการนำรถน้ำมาฉีดใส่กลุ่มผู้ชุมนุมก่อน
ฝั่งบริเวณถนนราชดำเนินใน
แล้วก็ยังไม่สามารถเดินต่อไปได้นะครับเพราะว่ายังคงมีการกันกันอยู่แบบนี้
ก็จะเห็นว่ามีรั้วรวดหนามนะครับคุณผู้ชมสูงเนี่ยประมาณเกือบสองเมตร
สามชั้นตั้งอยู่ ข้างหน้าก็จะเป็นรถเมย์ขอสบกสีแดงสี่คัน นะฮะ
วางซ้อนกัน สองคันสองคันซ้อนกันอยู่ขณะเดียวกันเขยิบออกมาก็จะเป็นรั้วเหล็ก นะ
รั้วเหล็กมีการนำโซ่มาคล้องเป็นที่เรียบร้อย ถัดจากล้อเหล็กไปก็จะเห็นว่ามีรถตู้ของตำรวจ
ประมาณ หกเจ็ดคันนะครับตอนนี้ตำรวจประกาศนะครับ
บอกว่าเราจะไม่ฉีดน้ำแล้วแต่อยากจะให้มีการเจรจากัน
ซึ่งก็ต้องรอดูว่าการเจรจาครั้งนี้จะเป็นกลุ่มแกนนำคนใดนะฮะ
เมื่อกี้กลุ่มตำรวจต่อชะดอประกาศนะครับ
ขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้ผิดพลาดไป
ฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุม มีการประกาศขอโทษจากทางตำรวจต่อชดนะครับ
ถึงกลุ่มมวลชนบอกว่าขอโทษขอโทษครับ
ที่ฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็มีประกาศขอพื้นที่สิบเมตรนะครับ
เพื่อที่จะเป็นพื้นที่เจรจากันระหว่างกลุ่มทางตำรวจต่อชดควบคุมฝุงชนและกลุ่มแกนนำที่อยู่บริเวณนี้
แต่ก็ยังไม่เห็นมีใครนะครับหรือมีท่าทีที่จะออกมาประกาศ
ออกมาพูดคุยกันขนาดเดียวกันก็มีการยิงเลเซอร์สีเขียวใส่ไปยังกลุ่มตำรวจต่อชด
ที่ประกาศเครื่องเสียงอยู่ตรงนั้นประกาศบอกว่าขอให้หยุดยิงเลเซอร์มาก่อน
ซึ่งเลเซอร์นี้เป็นเลเซอร์ที่ถูกทางกลุ่มแกนนำนะครับจะส่งสัญญาณเพื่อเป็นการเดิน
แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ให้กลุ่มผู้ชุมนุมดูว่าเลเซอร์ไปทางไหนกลุ่มผู้ชุมนุมต้องเดินไปทางนั้นด้วย
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเขยิบออกมานิดนึงให้คุณผู้ชมดูตรงนี้ นะครับ
บริเวณด้าน หน้านะครับที่กลุ่มผู้ชุมนุมเพราะว่ามีการบอกให้เขยิบออกมาจากรถเมแดงนะครับ
มีการเขยิบจากรถเมแดงออกมาแล้วนะครับของกลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้
แล้วก็มีการประกาศนะครับ ให้พลเอกประยุทธ์ลาออก
คาดว่าจุดที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้ที่ กระจายออกมาตรงนี้
คาดว่าน่าจะเป็นจุดพื้นที่ในการเจรจากัน
กลุ่มแกนนำในครั้งนี้นะครับซึ่งเราต้องดูท่าทีต่อไป
ว่าจะมีการมาพูดคุยมีการมา เจรจากันอย่างไรบ้างนะครับ
ก็จะเห็นว่าตอนนี้มีกาดยังคงรักษาความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็มีรถขยายเสียงเข้ามา
มีแกนนำประกาศนะครับบอกว่าอยากให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่หยุดที่ยิงเลเซอร์เนี่ยนะครับให้หยุดก่อน
ลงไว้นิดนึงนะครับสติเรามา
ยังไม่ยอมรับกับคำขอโทษของรองผู้บังคับการตำรวจนครบันหนึ่ง
ตัดสินใจที่จะฉีดน้ำใส่กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
เนื้อหาที่พูดคุยตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างอยู่บริเวณจุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้แยกไม่ออกแล้วนะคะว่าใครเป็นกาดใครเป็นกลุ่มมวลชน
ใครเป็นกลุ่มแก่นนำเพราะว่าบริเวณจุดนี้ไม่สามารถควบคุมได้
เพราะว่าตอนนี้มีการผสมผสานกันไปหมดแล้ว
กลุ่มมวลชนกลุ่มแกนนำกลุ่มกาดอาสากลุ่มอาชีวะต่าง

แต่มีความพยายามที่จะแบ่งพื้นที่ประมาณสิบถึงยี่สิบเมตร
เป็นพื้นที่ในการเจรจาอย่างที่บอกไปนะครับ
ตอนนี้มีการส่งส่งแกนนำบางส่วนนั้นให้เข้าไปภายในแล้ว
แต่ใครที่จะเข้าไปนั้นจะต้องมีการตรวจค้นตัวกันก่อนนะครับ
ว่าไม่มีอาวุธหรือไม่มีสิ่งต้องห้ามใดเข้าไปด้านในในการพูดคุยเจรจานะครับ
เดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่า หลังจากพ้นด่านตรงนี้แล้วจะมีเครื่องกั้นอะไรอีกหรือไม่นะครับ
โดยแต่ทีมข่าวของเรายังมีอีกทีมหนึ่งที่อยู่หลังแนวของตำรวจนะครับ
แต่เราต้องรอดูว่าแก่นำที่จะเข้าไปพูดคุยไปเจรจานั้น
เหนือจากนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วนั้นยังจะมีคนอื่นอีกหรือไม่นะครับ
ตอนนี้รถขยายเสียงซึ่งเป็นรถซาเล้งที่ถูกกระจายเสียงผ่านรถยนต์คันหนึ่งนั้น
ก็พยายามที่จะส่งสัญญาณผ่านกลุ่มมวลชนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ปรากฏเห็นว่าใครที่เป็นคนส่งสัญญาณผ่านเครื่องขยายเสียงนี้มานะครับ
โดยรถขยายเสียงนั้นเป็นรถของซาเล้งจำนวนสองถึงสามคัน
ซึ่งเป็นรถคันใหม่ที่เพิ่งจัดซื้อมานะครับ
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าทางกลุ่มมวลชนนั้นพยายามกลุ่มกาด
พยายามที่จะ กันพื้นที่ออกไปเป็นพื้นที่ในการเจรจาไม่ให้เข้ามามากกว่าพื้นที่ประมาณสิบเมตรนะครับ

นี่คุณผู้ชมครับ ด้านใน

ด้านในที่เป็นรั้วรวดหนามบริเวณจุดนั้นเนี่ยฮะ มีแกนนำบางส่วนนั้นเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นบริเวณด้านจุดนั้นนะครับ
เรายังคงสังเกตการณ์อยู่บริเวณพื้นที่นี้อยู่นะครับ
โดยด้านบนรถของตำรวจคุณผู้ชมครับ
เหนือจากเครื่องขยายเสียงแล้วก็ยังคงมีโล่ซึ่งเป็นโล่พลาสติกใสคอยป้องกันที่อาจจะถูกขวดจากผู้ชุมนุมคว่างมาอยู่บริเวณจุดนี้นะครับ
เดี๋ยวมีการขอพื้นที่อีกสิบเมตรครับเดี๋ยวเราจะถอยล่นออกไปประมาณสิบเมตรนะครับให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่บนพื้นที่นี้ด้วยนะครับ

นักข่าวเข้ามาได้นะครับเขาบอกให้นักข่าวเข้ามาได้เราก็พยายามเข้ามา

ครับครับไม่เข้าครับไม่เข้าครับ นี่ฮะ
ตอนนี้มีการนำน้ำนำร่มมีการนำหมวกมาให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณจุดนี้เพื่อที่จะคอยเตรียมความพร้อมล้างหน้าล้างตาหรือว่า อุปกรณ์ต่าง
พี่ก็คาดว่า อาจจะมีการฉีดน้ำใส่กับทางกลุ่มมวลชนอีกหนึ่งรอบนะครับถึงแม้ว่าทางกลุ่มตำรวจนั้นจะยืนยันอย่างหนักแน่นแล้วว่าจะไม่มีการฉีดน้ำก็ตาม
แต่ทางกลุ่มมวลชนก็ไม่เชื่อฮะยังคงมาเอาอุปกรณ์มาสมทบที่อยู่บริเวณพื้นที่จำนวนมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ณตอนนี้มีการเจรจาอยู่บริเวณด้านในนะครับแต่เรายังไม่เห็นว่าใครที่เป็นคนเข้ามาเจรจากับนางสาวชนทิชาแจ้งเร็วที่อยู่บริเวณด้านในนะครับ
เราหรอกไอ้สองสามคันนั่นน่ะ
ต้องเอากาดพวกกาดถอยไป ตรงนี้ก็มีแต่นักข่าว ไม่ไม่ไม่ เออเขาเขาพยายามให้ถอยสิบเมตรจากรถ
เขายังใช้อยู่ไหม เขายังใช้อยู่ไหมไม่ไม่
การจราจรไปแล้ว ตอนนี้มวลชนส่วนหนึ่งนะคะ
เดินออกมาค่ะมีการเดินออกมาจากบริเวณด้านในนะคะ

มีการชูสามนิ้วก็เคลื่อนออกมานะคะมายืนอยู่ที่บริเวณ แยกพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ
ยังไม่มีความชัดเจนจากด้าน หน้าขบวนบริเวณแนวหน้านะคะว่า
มีลักษณะของการประจันหน้ากันอย่างไรหรือไม่นะคะ
แต่ว่ามีรถขนน้ำที่ออกมาเป็นรถเปล่านะคะ
น่าจะมีลักษณะของการแจกจ่ายน้ำเข้าไปในกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วนะคะ
การชุมนุมของกลุ่มราศดรหกสามต้องบอกว่าไม่มีเวทีปลาใส มีรถเครื่องเสียงเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ
ทำให้มวลชนที่อยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยยังไม่ทราบสถานการณ์ที่อยู่ด้านหน้าแนวหน้าที่กำลังมีการประจันหน้ากับทางเจ้าหน้าที่อยู่นะคะ
ขณะเดียวกันนะคะในส่วนของข้อเรียกร้องของกลุ่มราศดรหกสามเท่าที่มีการปลาใสกันมาตั้งแต่ช่วงค่ำก็ยังคงเป็นข้อเรียกร้องถึง
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะรวมไปถึงกรณีของจดหมายจากประชาชนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
แต่ว่าในส่วนของข้อมูลต่างๆที่มีการส่งไปนะคะว่าเป็นเป็นข้อมูลใดนั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะคะ เราจะเห็นว่าบริเวณด้านหน้าศาลฎีกามีการนำเอาป้ายต่างๆนะคะมาติดแล้วก็ถือเพื่อที่จะเคลื่อนขบวนไปด้วยนะคะเป็นลักษณะของการเรียกร้องเชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มผู้ชุมนุมนะคะ
บริเวณด้านหน้าก็จะเป็น ตู้ปรายศนีย์นะคะซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ที่นำเอาตู้ปรายศนีย์มาตั้งไว้เพื่อที่จะให้ มวลชนกลุ่มราษฎรเนี่ยได้ยื่นข้อเรียกร้องนะคะ ส่งไปยัง
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับ

กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจากับเจ้าหน้าที่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องการจะเข้าไปยื่นหนังสือต่างนะครับ